รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ
เช้านี้นอกจากเปิดหน้าต่างมาจะเจอยุงแล้ว เจออะไรบางอย่างฟาดหน้าไหมสักนิดนึง
ลมหนาว มีลมหนาวปะทะหน้าเบาๆแบบนี้แหละเขาเริ่มมาแล้วนะคะ
ลมหนาวกำลังเดินทางเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยเพราะช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวค่ะคุณผู้ชม
และเช้านี้เป็นยังไงฝนมีจุดไหนกันบ้าง
ภาพถ่ายดาวเทียมจากตรงนี้จะเห็นว่าฝนช่วงนี้นะเอาชัดเจนก่อนนะฝนน้อยลงอย่างชัดเจน
แต่เช้าเช้ามีฝนบ้างอีสานตอนบนค่ะเลยหนองคายอุดรธานี
เช้านี้มีฝนแต่ก็เดี๋ยวจะหายไปนะคะนอกจากนี้มีฝนแถวปราจีนบุรีฉะเชิงเทราภาคตะวันออกทั้งหมด
และมีฝนในทะเลอ่าวไทย ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับลมหนาวที่มาปะทะหน้าคุณตอนเช้าด้วย
ก็คือลมหนาวเขาดันร่องฝนค่ะเดี๋ยวเขาจะขยับต่ำลงมาเรื่อยเพราะว่าลมหนาวเขาลักษณะการทำงานเขาทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
เขาจะดันร่องฝนเนี่ยที่เป็นเส้นคู่ขนานสีแดงลงมาต่ำเรื่อยๆมีความคาดการณ์ว่าอาจจะลงมาต่ำจนถึงแถวแถวภาคกลางได้
งั้นแสดงว่าภาพเนี่ยจะเป็นภาพจำเหมือนช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วเลยก็คือพอร่องฝนมาอยู่ตอนกลางของประเทศ
ฝนเยอะค่ะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เตรียมตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ
ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ช่วงนี้กำลังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ก็เลยไม่สามารถทำให้ฝนเกิดขึ้นหนักได้เหมือนช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฝนตกช่วงไหนบ้างช่วงเช้าเช้าก็มีแถวแถวภาคอีสานนอกจากน้องคายเลยแล้ว
มีแถวอุบลราชธานีด้วยหลังจากนั้นช่วงสายไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะคะ
สงสัยจะพักเที่ยงค่ะพักยาวไปเลยจนถึงเกือบประมาณสี่โมงเย็น
วันนี้ช่วงกลางวันนะคะแดดดีอากาศร้อนแต่ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีแดดก็จะเป็นลักษณะฟ้าครึ้มๆแต่ไม่มีฝนน่ะนะคะ
แต่พอช่วงสี่โมงเย็นเท่านั้นแหละมาแล้วเมฆมาแล้วค่ะ
เกิดการรวมตัวกันและปัจจัยอื่นก็ทำให้เขาเกิดลงมาเป็นฝน
แต่วันนี้ฝนไม่หนักมากย้ำแบบนี้นะคะฝนไม่หนักมาก
พื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงเย็นกลับบ้านจะต้องตากฝนไหม
ไม่ต้องตากฝนแล้วดีใจด้วยนะคะถ้าไม่ถูกต้องยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ
แต่แผนที่เขาบอกมาแบบนี้ค่ะทีนี้ดูของคลื่นหน่อยว้ายคลื่นโอเคอยู่นะ
พอไปเที่ยวได้อยู่นะคะทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย
คลื่นแถวชายฝั่งไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะฝนน้อยลงเป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัว
รับมือกับฝนระลอกใหม่เพราะเรายังคงอยู่ในฤดูฝนไป
จนถึงปลายเดือนตุลาคม จังหวัดศรีสะเกษในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สองสามวันที่ผ่านมาฝนตกเหมือนกันนะคะ
เขามีป่านะแถวนี้เขามีป่ามีป่าแล้วยังมีน้ำป่าด้วยนะคะ
บ้านไร่พัฒนาบ้านสันติศุกร์และบ้านจำปันวงในอำเภอภูสิงห์
คุณทำไมน้ำมันแรงขนาดนั้นน่ะเขาบอกว่ามันไหลลงมาพรวดเดียวเลย เข้าบ้านประชาชนบางคนเก็บของไม่ทันค่ะอันไหนเก็บได้ก็เอาไป
แต่นี่ ฟูกเตียงนอนเก็บไม่ทัน ก็เลยต้องปล่อยให้ลอยน้ำอยู่แบบนี้
เนี่ยขนาดเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยยังเก็บไม่ทันเลยนะคะเนี่ย ภาคเหนือ
เป็นอีกหนึ่งจุดที่ฝนเยอะแต่พอฝนเยอะสิ่งที่เขาชอบก็คือดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ตอนนี้ได้รับน้ำฝนเต็มเต็มบานสะพรั่งเลยสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงเนี่ย
แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เบ่งบานอวดความสวยเต็มแปลงเลย
มีทั้งดอกสร้อยไก่ดอกคัตเตอร์ดอกทานตะวันอุ้ยดอกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
แต่สวยมากเลยอะค่ะอยากไปแล้วอะค่ะสวยมากเลยใครไปแล้ว
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะส่งไลน์มาบอกกันหน่อยว่าสวยงามมากแค่ไหน
บอกว่าดอกไม้ลักษณะมันจะเป็น กินน้ำเข้าไปได้น้ำเข้าไป
เบ่งบานและจะสวยยาวๆไปนะคะจนถึงฤดูหนาวเลย